ส่วนข่าวสารของเรานะครับที่ตามกันอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องของคนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจนะครับ

ถามว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ทำทุกวันนะครับตั้งแต่เกิดเหตุ
แต่ความคืบหน้าของวันนี้ถ้าในมุมของเรานะ

แต่เจ้าหน้าที่ก็คงทำงานแต่อาจจะแบบไม่ให้สื่อรู้ล่ะ
ไม่ได้บอกเราทุกอย่างค่ะเจ้าหน้าที่นะคะ

แต่ว่าที่เรารู้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเล่าไปเมื่อวานบางส่วน

นักข่าวของเราก็ยังอยู่ในพื้นที่นะคะ
ติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้ด้วยค่ะ

จากพื้นที่เกิดเหตุเลยว่าย้อนไปเจ็ดวันที่แล้ว
ณวันนี้ณจุดเกิดเหตุณขณะนี้เป็นอย่างไร

แต่ดูความคืบหน้าวันนี้เท่าที่จะมีออกมานะครับทุกผู้ชมครับ
นั่นก็คือต้องไปฟังจากที่พบตรให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวาน
เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้
แล้วก็บอกว่าคนร้ายเนี่ย
น่าจะหนีไปอยู่แถวแนวชายแดน
อาจจะเตรียมออกแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน

เชื่อว่าคงไม่น่าจะมีใครช่วยเหลือในการหลบหนี
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะจับสัญญาณตรงนี้นะ
ถ้าท่านพบตรไม่ได้สับขาหลอกนะ
ค่ะ ถ้าคนร้ายมันออกจากพื้นที่ลบบุรีไปอยู่แถวนั้นจริงแล้วเนี่ย
ชายแดนของไทยที่อยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วเลยจากลบบุรีไปมันจะมีอยู่ สองสาม จุด
ตรวจสอบที่ชายแดนในจุดต่างนะครับทุกผู้ชมครับคนร้ายคนนี้นะครับวันก่อเหตุแต่งตัวแบบนี้นะครับเข้ามาก่อเหตุอย่างที่ท่านติดตามมาตลอด
ที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนไทยพม่าแห่งที่หนึ่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับเป็นแนวเขตติดกับพม่า
วันนี้ก็มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะฮะตมด้วยศุลกากรด้วยทหารด้วยฝ่ายปกครอง
ด้วยตรวจบุคคลเข้าออกผ่านแดนอย่างเข้มข้นนะฮะ
เผื่อว่าคนร้ายจะใช้เส้นทางนี้ในการหลบหนีค่ะสั่งเส้นทางทางท่าเรือหรือว่า
ทางท่าธรรมชาติริมแม่น้ำเมยนับสิบแห่ง
อันนี้ก็ตรวจสอบหมดอ่าตอนนี้แม่น้ำแห้งขอดนะฮะ
อ่าสามารถเดินข้ามไปมาได้นะครับท่านผู้ชมครับอ่าตรงจุดนี้
ด่านพรมแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจค้นอย่างเข้มงวดเช่นกันนะฮะ
รถยนต์รถบรรทุกรถทุกชนิดที่ผ่านเข้าออก
พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
สั่งให้ตมจังหวัดที่มีด่านติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านทุกจังหวัดนะครับ
ตรวจตราพื้นที่อย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันไม่ให้คนร้ายรายนี้หลบหนีไปนี่ฮะ
ตมสะแก้วตมจังหวัดตราดตมกาญจนบุรีนะครับ ทั้งทางน้ำทางอากาศตรวจหมดนะครับ
ทีนี้ถ้าเราไปตรวจสอบดูนะครับท่านผู้ชมครับความเป็นไปได้นะ
ถ้าคนร้ายคนนี้จะหนีไปทางชายแดนจริงแล้วเตรียมออกประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
เส้นทางที่คนร้ายจะออกไปนะครับ ถ้าคนร้ายก่อเหตุแล้วส่วนใหญ่
มักใช้เส้นทางทางธรรมชาติก็ไม่เป็นเส้นทางปกติที่จะผ่านด่าน
จากการตรวจค้นทั่วไปหรอกก็หลบหนีไปตามเส้นทางธรรมชาติ
ป่าเขาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ชายแดนไทยกัมพูชาฝั่งสะแก้ว
จะมีด่านพรมแดนถาวรอยู่สองแห่งคือด่านคลองลึก และด่านถาวร
บ้านเขาดินอำเภอคลองหาด แล้วก็ยังมีช่องทางธรรมชาติด้วย
ถ้าก่อเหตุที่ลบบุรีแล้วจะมาชายแดนแถวนี้นะ
ทางฝั่งสะแก้วชายแดนไทยกัมพูชา ระยะทางจากลบบุรีมาที่นี่นะครับ
จะมีระยะทางประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร แต่ถ้าไปทางชายแดนด่านพรมแดน
สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่หนึ่งที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
นะฮะแล้วก็กาญจนบุรีนะครับมีด่านเจดีสามองค์
ระยะทางห่างจากลบบุรีสี่ร้อยสิบกิโลเมตรนะครับ
ถ้าคนร้ายมันก่อเหตุแล้วมันจะมาจริง
พลตมตรีนัทพลสุขรสรผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรี
บอกว่าข้อมูลของพบตรที่ได้ให้สัมภาษณ์ออกมาก็ถือว่าชัดเจนแล้ว
ยืนยันว่าตำรวจปรับแผนการทำงานตลอด
หากพบเบาะแสเชื่อมโยงกับคดีเรื่องไหนก็ตามก็เอามาปรับแผนการทำงาน
ทีนี้เมื่อคืนนี้เนี่ยมีข่าวว่ามีเสียงปืนดังขึ้น แถวแถวพื้นที่ตะมนต์กโก
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีบอกว่าส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วนะครับ
ยืนยันว่าไม่ใช่เสียงปืนนะฮะไม่ได้มีการไปล้อมจับไปจับคนร้ายไปยิงคนร้ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เป็นเสียงท่อดังชาวบ้านในพื้นที่อาจจะเข้าใจผิด
ก็เลยพูดคุยกันไปว่าเป็นเสียงปืนนะครับ
ส่วนปืนสิบสามกระบอกที่ใช้ปฏิบัติการตรวจค้นไปตรวจยึดมาได้
กระบอกชนิดเดียวกับที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
ก็เป็นการเอาไปหาพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้คลายข้อสงสัย
ไม่ใช่เพียงแค่อาวุธปืนเท่านั้นนะครับ
ยังมีอีกหลายอย่างที่ตำรวจยึดมาแล้วก็ต้องตรวจสอบควบคู่กันไป
และท่านก็ฝากเตือนเรื่องการเอารูปผู้ต้องสงสัยไปโพสต์ไปแชร์ในโซเชียลนะฮะ
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ข้อมูลจากตำรวจอย่างเป็นทางการแล้วเอาไปแชร์เนี่ย
ท่านอาจจะถูกฟ้องได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วย

อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของวันนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ
ดังนั้นก็สรุปว่าณตอนนี้ยังไม่ได้มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ระบุถึงตัวตนบุคคลที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้นะคะ
ก็การที่แชร์ภาพไปต่างแล้วก็มีคนไปแสดงความบริสุทธิ์ใจเนี่ย
ตำรวจบอกว่าไหนก็ไหน มาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
จนถึงวันนี้เนี่ยเจ็ดวันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมถึงไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ว่าตั้งแต่เริ่มต้นในวันที่เกิดเหตุมาจนถึงณวันนี้
มีความคืบหน้าตามลำดับยังไงบ้าง
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเก้ามกราคมสองทุ่มสี่สิบนาทีค่ะ
คนร้ายคนนี้ค่ะตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นผู้ชายใส่เสื้อยืดแขนยาวสีดำใส่ถุงมือกางเกงลายพราง
มีหมวกไหมพรมสะพายเป้สีแดงขาว
บุกเข้าไปก่อเหตุกราดยิงชิงทรัพย์
หนึ่งในนั้นคือน้องไทตันอายุแค่สองขวบนะคะ
แล้วก็มีหัวหน้ารอปภมีพนักงานร้านทองผู้หญิงหนึ่งคน
ตามภาพหลบหนีไปค่ะ
ตำรวจพยายามวิทยุสกัดจับแต่ไร้ร่องรอย
มกราคมตำรวจระดมกำลังไล่ล่าคนร้ายนะคะ
แล้วก็ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งในห้างที่เกิดเหตุทั้งพื้นที่ใกล้เคียง
รวมไปถึงไล่ดูตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนี
สั่งไล่ล่าตัวคนร้ายค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้าคนร้ายขัดขืน
ก็สามารถใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดได้ความหมายก็คือจับตายได้นะคะ
รางวัลนำจับอย่างเป็นทางการเนี่ยก็คือ สามแสนห้าหมื่น บาท
แต่ก็จะมีภาคเอกชนมีคนที่เขาให้รางวัลนำจับด้วย

แต่ว่าอันนี้คือรางวัลนำจับอย่างเป็นทางการ สามแสนห้าหมื่น บาท

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ระบุถึงปืนที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ

ตรวจสอบการแต่งตัวของคนร้าย
วันแรกเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วในโลกโซเชียลก็มีการระบุกันว่า
โอ้โหคนร้ายดูมีรสนิยมในการแต่งตัว
ทุกอย่างของแบรนด์เนมของมียี่ห้อหมดเลย
ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นของปลอม

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบินด่วนเพื่อติดตามคดีนี้นะคะ
พลตำรวจเอกสุชาติธิรัฐสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ได้มีการตรวจสอบปลอกกระสุนปืนทั้งสิบหกนัด
ที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
และในวันเดียวกันได้มีการชาปนกิจศพหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ก็คือนายธีรชัตนิมมาหัวหน้ารอปภ.
นี่คือคนที่เดินไปล็อกประตูห้าง
เพื่อไม่ให้คนร้ายหนีออกไปได้หลังจากก่อเหตุ
แต่คนร้ายหันไปยิงจนเสียชีวิตนะคะ

ระดมชุดสืบสวนลงพื้นที่รอยต่อลบบุรี
สระบุรี สิงห์บุรี
และในวันนี้มีพิธีชาปนกิจ
น้องไทตันและนางสาวธิดารัฐ
พนักงานร้านทองนะคะสิบสามมกราคม
ส่วนนายเอกทวีปคงคาวารี
เป็นอดีตผู้ต้องหาก่อเหตุปล้นทองที่ภูเก็ต
ถูกนำภาพไปเผยแพร่ในโลกโซเชียล
เขาก็มายืนยันว่าเขาไม่ใช่คนร้ายนะคะ
นี่ค่ะคนนี้ค่ะครับแล้วก็ไปแจ้งความเอาผิด
คนที่เผยแพร่ภาพเขาด้วยว่าเขาเป็นคนร้าย

เคยก่อเหตุแล้วติดคุกแล้วออกมาแล้ว
แล้วก็ยืนยันว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุที่ลบบุรี
เขามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งมีหลักฐานไปให้ตำรวจเลย
มกราคมตำรวจล็อกเป้าผู้ต้องสงสัยสามคนค่ะ
คือลูกหลานผู้มีอิทธิพล

และสามก็คือพลเรือนประชาชนทั่วไปเนี่ยค่ะ
นี่คือผู้ต้องสงสัยสามคนที่ตำรวจล็อกเป้าเอาไว้นะคะ
มกราคมตำรวจปูพรมตรวจค้นเป้าหมายสิบสี่จุด

พื้นที่เป้าหมายที่ว่านี้ก็คือ
ตามรายชื่อผู้ที่ครอบครองปืนรุ่นเดียวกับคนร้ายค่ะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะมีคนถูกเอาภาพไปแชร์อีกแล้ว
นายทัพปนนปรีชายานอดีตนักเรียนในสิบทหารบก
เขาบอกว่าเนี่ยถูกเอาไปแชร์ภาพ

ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่ปอทนะคะ
เอาผิดคนที่เผยแพร่ภาพ

ผู้ต้องสงสัยไม่อยู่ในพื้นที่จังหวัดลบบุรีแล้ว
น่าจะอยู่ในพื้นที่ใกล้ชายแดน
ฟังเสียงพบตรที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อวานนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เชื่อว่าขณะนี้ก็อยู่แถวแถวน่าจะ ชายชายแดนแล้วล่ะผมกับทีมงานเนี่ยครับ
ทุกคนเนี่ยไม่ได้หลับได้นอนเลยนะนะครับผมว่างผมก็มานะครับก็ถ้าเป็นผมนะเป็นผมผมก็ต้องไปอยู่แถวนั้นก่อนตั้งหลักก่อนนะครับ ส่วนกล้อง ซี ซี ที วี เนี่ย ที่เราไปดูดูกันเนี่ยนะฮะ

ถามว่ามีไม่มีนะครับ
กดดันหลายด้านจริงนะครับ
แต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่อุกอ่านแล้วก็ประชาชนอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
ครับแต่คนร้ายรายนี้ก็มันก็เตรียมการมาอย่างรัฐกลุ่มตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นในกล้องที่ห้างโรบินสันที่ลบบุรีแล้ว
คือไม่เห็นหน้าไม่เห็นอะไรเลยอะปิดมาหมดตั้งแต่ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
ตอนนี้ก็ยังไม่เจอชุดไม่เจอจักรยานยนต์อะไรจะทิ้งไว้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงสายวันนี้ครับ มีผู้ที่เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยเขาก็ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่ง ใช่ค่ะ
ว่าเขาไม่ได้ก่อเหตุวันเกิดเหตุเขาไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์อะไรด้วยนะครับ
วันนี้ครับนายธนประพลเงินเมยนายกเทศมนตรีตำบลกกโกอำเภอเมืองลบบุรีออกมาชี้แจงยืนยันกับสื่อมวลชนอีกครั้งนะครับ
โดยบอกว่าหลังจากเกิดเหตุคนร้ายกราดยิงชิงทองที่ห้างโรบินสันที่ลบบุรี หลังเกิดเหตุแล้วก็มีตำรวจมาถามหา
หลานชายของเขานะครับก็คือนายชัยพงศ์อายุสามสิบเจ็ดปีบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคดีนี้ มาถามเขาว่าหลานชายไปก่อเหตุหรือเปล่า
ซึ่งหลานชายปฏิเสธว่ามีหลักฐานชัดเจนว่าไม่ได้ก่อเหตุถึงแม้ว่าจะมีลักษณะ ใกล้เคียงกับคนร้าย
มีหลักฐานการสแกนนิ้วมือเข้าออกงานของหลานชายและกล้องวงจรปิดจับภาพขณะกลับบ้านในช่วงค่ำช่วงเวลาเกิดเหตุเมื่อเก้ามกราคมได้นะครับ
เมื่อวานนี้ไปรายงานตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจกับสพเมืองลบบุรีไปแล้วและยินยอมให้ตำรวจตรวจ ดี เอ็น เอ เอาไว้เป็นหลักฐาน
ถ้าตำรวจต้องการข้อมูลเพิ่มก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือนี่ฮะ
เขาบอกเนี่ยเขาไปทำงานมาวันนั้นหลักฐานการเซ็นชื่อเข้าออกงานมีหมด
กลับมาที่บ้านก็มีกล้องวงจรปิดยืนยันสองทุ่มกว่าเก้ามกราคม
เขาไม่ได้อยู่ที่ห้างโรบินสันที่ลบบุรี
นายธนปพลที่เป็นนายกเทศมนตรีตะบนกกโกบอกว่า
หลานชายกับครอบครัวตอนนี้ค่อนข้างกังวล
เพราะว่ากระแสโซเชียลมันไปแรงมาก

จนตอนนี้เนี่ยคือเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ
หลานชายต้องออกจากพื้นที่ ไปอยู่กับปู่และญาติ
ที่ไร่นะครับ ซึ่งตอนนี้แม้แต่ตัวนายกเทศมนตรีตำบล
โกเองบอกว่าก็ยังติดต่อหลานชายไม่ได้
เมื่อคืนนี้กลางดึกมีเสียงคล้ายปืนดังขึ้นหลายนัด
ในพื้นที่โกโกอ่าคนก็คิดว่าโอ้โห
สงสัยไปเจอคนร้ายสงสัยจะยิงประทะกันแล้วนะฮะ ค่ะ
ยืนยันว่าไม่มีนะฮะทุกอย่างเป็นปกติดีถ้าจะเป็นก็อาจจะเป็นการซ้อมยิงปืนของใครก็ได้
แต่ตำรวจเนี่ยตรวจสอบแล้วบอกว่าเป็นเสียงอ่าประทัด นะฮะ ใช่ค่ะ
นี่ฮะเขาออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่มีลักษณะคล้ายคนร้าย
แล้วก็แชร์กันไป นะครับเพราะว่าสามคนที่เป็น บุคคลต้องสงสัยเนี่ย
คนหนึ่งก็จะเป็นคนที่บอกว่าเป็นลูกหลานของ ผู้ที่มีอิทธิพลบารมีในพื้นที่
นายกเทศมนตรีตำบลกกโกอำเภอเมืองลบบุรี
ก็เลยบอกว่า ไม่ใช่ก็ออกมาขอยืนยันแสดงความบริสุทธิ์ใจนี่ฮะ ครับ นะคะ
คุณผู้ชมคะทีนี้มาตามความคืบหน้าการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
คือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดลบบุรีเนี่ยมุมหนึ่งเขาก็บอกว่ากังวลใจ
เรื่องของความปลอดภัยเพราะว่ายังจับคนร้ายไม่ได้
แต่เขาก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่นะคะรวบรวมหลักฐานต่าง
เพื่อจับคนร้ายมาดำเนินคดีตอนนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราอยู่ที่ลบบุรีนะคะ
ก็ติดตามตลอดทั้งวันนะคะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้าง
ติดตามการรายงานสดจากคุณศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะคะ
คุณภาคภูมิคุณเขมอักษรและคุณผู้ชมครับตอนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีใกล้เคียงกับเหตุการณ์คนร้ายเข้ามาชิงทองในห้างทองออโรราที่โรบินสันลพบุรีที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับ
ก็กาดยิงชาวบ้านที่มาเดินห้างเสียชีวิตไปสามศพด้วยกัน
ซึ่งตอนนี้ถ้าถ้าคุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ร้านทองปิดแล้วตอนนี้ประมาณสองทุ่มสี่สิบสี่เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ
พนักงานเนี่ยเริ่มเก็บของตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาตั้งแต่หลังเกิดเหตุนะครับตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา
พนักงานเนี่ยเริ่มเก็บของปิดร้านกันตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วแต่ก่อนเกิดเหตุหน้านั้นสองทุ่มยังไม่ปิดนะครับ
แต่ตอนนี้ทุ่มหนึ่งปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะเดียวกันใกล้ๆกันจุดตรงนี้ก็มีทั้งตำรวจในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบเจ้าหน้าที่รปภ.
ยืนรักษาความปลอดภัยกันตลอดทั้งวันตั้งแต่ห้างเปิดจนถึงห้างปิดครับ
ถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านตอนนี้คุณผู้ชมเจ็ดวันแล้วทางตำรวจก็ยังจับกลุ่มตัวคนร้ายไม่ได้นะครับ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ระดมทุกหน่วยงานมือดีของแต่ละกรมช่วยกันตามตัวทุกวินาที
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมพลตำรวจเอกชัยวัฒน์เกตวรชัยรองผบตรซึ่งเป็นหัวหน้าคณะทำงานในการสืบสวนคดีนี้ก็ได้เดินทางมาที่ห้างโรบินสันมาประมาณ สิบห้า นาทีครับ
ไม่ได้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดแล้วก็เดินทางกลับไปครับ
ส่วนบรรยากาศภายในห้างโรบินสันตลอดทั้งวันก็ยังคงมีประชาชนเดินทางมาจับจ่ายซื้อของกันเหมือนเดิมนะครับ
ซึ่งทางห้างก็ก่อนหน้านี้มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็ยังคงเปิดห้างกันตามปกติ
วันนี้เองผมได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านครับในเมืองลพบุรี
หลายคนบอกว่าตอนนี้เชื่อมั่นในการทำงานของทางตำรวจ
แล้วก็เชื่อว่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทำงานสุดความสามารถ
บางคนเนี่ยบอกว่ายกมือเลยนะครับคุณผู้ชม

สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของลบบุรี
บอกว่าโดนบันดาลให้จับคนร้ายให้ได้โดยเร็วเดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับ
ก็สลดใจเนอะ มันคนเราบุคคลคนธรรมดานี่ไม่น่าจะมีจิตใจที่มันจะได้โหดร้ายได้ขนาดนั้นนะคือยิง คือ มัน โอ้ดูแล้วมันหดหู่ใจนะแต่ก็เป็นกำลังใจให้ให้กับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานแล้วก็ตำรวจนะที่เขาก็พยายามสืบเสาะกับทุกๆช่องทางที่
จะหาได้นะก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนเจ้าพ่อประกาศเลย ขออนุภาไอ้นั่นท่านเนี่ย
ช่วยจับแล้วก็ช่วยดูแลทุกคนในจังหวัดลบบุรีนะ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดลบบุรี
ก็ให้กำลังใจทุกคนที่ ปฏิบัติหน้าที่นะคะ

กับทุกคนที่สูญเสีย

เพราะฉะนั้นชีวิตต้องสู้ต่อ

เขาหนีอะไรหนีได้แต่หนีความรู้สึกของเขาไม่ได้หรอก

ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้สูญเสียเนาะ
ให้มีกำลังใจในการสู้ต่อไปนะคะ
สำหรับคนที่บาดเจ็บอยู่ก็ขอให้อาการดีขึ้นโดยเร็ววันนะคะ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ

เพราะว่าชาวลบบุรีเนี่ยก็รู้สึกว่า
คดีนี้เป็นคดีที่ทำให้รู้สึกว่าเสียขวัญ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าห้างร้านทองอโรรานะครับ
นี่คือเวลาเดียวกันเลยนะครับ
กับที่คนร้ายเข้ามาก่อเหตุเมื่อเจ็ดวันที่แล้ว
นั่นก็คือวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา
วันนี้นะครับ ผ่านมาเจ็ดวันวันที่สิบหก

เพื่อยังเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่องด้วย

คนร้ายได้ลงมือก่อเหตุแล้วก็กราดยิงไป
หลายนัดด้วยกันทำให้มีผู้เสียชีวิตสามศพบาดเจ็บสี่คนครับ
คุณผู้ชมแล้วก็ทางไทยรัฐทีวีเนี่ย
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสามรายด้วย
คือนางสาวธิดารัฐวาทิพย์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
พนักงานร้านทองออโรร่านายธีรชัดนิ่มมาอายุ สามสิบสอง ปี
หัวหน้ารอปภแล้วก็เด็กชายพานุวิทย์ว่องวงอยู่
อายุสองขวบครับหรือว่าน้องไตตัน
รวมทั้งผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สี่ คนด้วยกัน
ซึ่งตอนนี้ทั้งหมดอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคน
จับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
เพื่อสร้างความอุ่นใจให้แก่ชาวลบบุรีครับ

รายงานสดจากห้างโรบินสันลพบุรีครับ

ก็ร้านทองออโรร่าที่โรบินสันลพบุรี

จะปิดเร็วขึ้นนะฮะแต่ห้างเขาก็เปิดปิดเวลาปกติ
ก็คงจะเพื่อความปลอดภัยของร้านทองในช่วงเวลานี้
ไปตรวจแล้วว่ามีอยู่สิบสามกระบอก

ทะเบียนปืนจะเป็นของใครอะไรยังไงก็ต้องไปไล่กันอีกทีหนึ่ง
แต่เอามาตรวจดูก่อนนะครับว่าจะตรงกับที่คนร้ายใช้หรือเปล่า
ทั้งเรื่องของปลอกกระสุนหรือว่าวิถีกระสุนเวลายิงออกไปอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ทีนี้มีอยู่คนหนึ่งนะครับชื่อว่านายสมนึกพวงผู้
เป็นชาวบ้านที่เขาทำไร่อยู่แถวนิคมสร้างตนเองลบบุรี
เป็นคนที่มาให้ปากคำกับตำรวจเมื่อเช้านะฮะหลังจากเมื่อวานนี้
ให้ปากคำไปแล้วรอบหนึ่งนี่ฮะคนนี้ครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปคุยด้วยว่าเออตกลงมันยังไงกันล่ะพี่
มีปืนชนิดนี้ตำรวจมาตรวจค้นเจอแล้วก็ต้องมาให้ปากคำสองรอบแล้วเนี่ย
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปสอบถามนะฮะ
นายสมนึกบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
แล้วก็ลาออกมาทำไร่ จากนั้นก็เลยไปซื้อปืนเอามาเก็บไว้ที่บ้าน
ซื้อมาเมื่อห้าปีก่อน ก่อนที่จะซื้อก็เอาหนังสือปืนมาเลือกหาดู
แบบที่คนร้ายใช้ก็ไปซื้อที่วังบุรพาราคาเก้าหมื่นแปดพันบาท
ราคาเหมือนที่เราเคยวิเคราะห์เรื่องปืนมาให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับ
เอามาก็มาใช้ซ้อมยิงในบ้านเรื่อยมานะฮะแต่ยืนยันว่ามีการขอใบอนุญาตกับทางอำเภออย่างถูกต้องนะครับ
อันนี้เหลือแต่กระเป๋าแล้วค่ะปืนเจ้าหน้าที่เขาเอาไปตรวจไป
เจ้าหน้าที่บอกว่าทุกกระบอกค่ะที่เป็นรุ่นเดียวกันกับคนร้ายต้องเอาไปทดลองยิง
แล้วดูว่ากระสุนที่ออกมาปลอกกระสุนที่ออกมาเนี่ยมันมีรอยขีดขวนมันจะเป็นอัตลักษณ์ที่แตกต่างกัน
แต่ละกระบอกจะไม่เหมือนกันเลยว่ามันไปเหมือนกับ กระสุนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุที่คนร้ายใช้หรือเปล่า
ในลบบุรีมีอยู่สิบสามกระบอกของนายสมนึกพวงผู้เป็นหนึ่งในนั้น
นายสมนึกบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเช้านะครับหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
ตำรวจขับรถมาที่บ้านตำรวจมาห้าคนนะ มาถึงก็ขอดูกล้องวงจรปิด
ตำรวจก็มาพร้อมกับหมายค้นที่เอามาแสดงนะฮะนี่ฮะกล้องวงจรปิดที่บ้าน
นายสมนึกเขามีเนี่ยครับตำรวจก็มาขอดูอาวุธปืนด้วยปืนมีชนิดนี้ใช่ไหม
ปืนยังอยู่ไหมก็ให้ความร่วมมือทุกอย่างให้ดูทุกอย่าง
ใบอนุญาตก็ให้ดูกล้องวงจรปิดจะตรวจสอบย้อนหลังอะไรยังไงก็ให้ดูหมด
เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่มาเมื่อเช้าพร้อมกับปฏิบัติการตรวจค้น สิบสี่ จุดเมื่อวานนี้นะครับ
นายสมนึกบอกว่า นอกจากได้ปืนไปแล้วเจ้าหน้าที่ยังตรวจค้นหาสิ่งต่างในบ้านเขาด้วยนะครับ
พร้อมกับสอบปากคำว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าไม่ใช่ตัวเขาแล้วมีใครมายืมปืนไปหรือไม่
ยืนยันว่าใช้ครั้งล่าสุดคือปีใหม่ ตอนนั้นเอาไปยิงปี๊บตอนปีใหม่และไม่มีใครมาหยิบยืมปืนไปทั้งสิ้นนะฮะ
ก่อนที่ตำรวจจะเอาปืนเนี่ยไปตรวจสอบตอนนี้ก็เหลือแต่กล่องปืนไว้ให้ดูต่างหน้า
ไปค้ายเขา ไป

เขาก็เลยมา ก็เลยมาขอดู แล้วปืนเนี่ยเราซื้อมาเมื่อไหร่ครับลุง
มาณห้าปีหกปีแล้วห้าปีหกปีแล้ว
เท่าไหร่ มันแปดเอ้ยเก้าหมื่นเก้าหมื่นแปด เก้าหมื่นแปด ซื้อที่กรุงเทพวังบูรพา วังบูรพา เก้าหมื่นแปด ไปซื้อที่ไหนมา ล่าสุดที่เราใช้ปืนเราใช้ไป

เป็นมีดปีใหม่ ปีใหม่ ทดลองโยนทดลองยิงอะไรอย่างนี้เฉย ใช่

ก็ซื้อมาเก็บไว้ก็ป้องกันทรัพย์สินป้องกันตัว

ยืนยันใช่ไหมว่าปืนเนี่ยอยู่กับตัวเรา

ปืนอยู่ไหมมีของอยู่ป่ะ

คือตัวเองอาจจะไม่ได้ก่อเหตุ
แต่เจ้าหน้าที่ถามว่ามีใครยืมไปหรือเปล่า

ซึ่งนายสมนึกก็ยืนยันกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับว่า

ลูกชายก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บปืนไว้ที่ไหน

พร้อมกับยืนยันผ่านทีมข่าวของเราว่า
ตัวเขาและครอบครัวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกราดยิงชิงทอง
ตอนนี้ก็รอแค่การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่

เขาบอกว่าเขาก็พร้อมให้ความร่วมมือทุกอย่างนะฮะ
นี่คือความคืบหน้าของวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

ใช่ค่ะจะตามกันต่อจนกว่าจะจับคนร้ายได้นะคะ